พูดถึงเรื่องของช่วงกับลินหุ้ยเราคิดถึงลินปิงไหม?

เขากลับประเทศจีนไปแล้วนะฮะเราก็รอลุ้นเมื่อไหร่ช่วงกับลินหุ้ยจะมีลูกอีกสักตัวหนึ่ง
ตอนนี้ทีมสัตวแพทย์ที่สวนสัตว์เชียงใหม่เขาก็ตรวจเข้มเลยนะครับ

เพราะว่าถ้าเข้าสู่ช่วงของการติดสัตว์หรือว่าจะตกไข่เนี่ย

วันเท่านั้นสำหรับ แพนด้าต้องรีบทำจริงๆ เออ
ดังนั้นตอนนี้โอ้โหทีมสัตวแพทย์จับตามองอาการของหลินหุ้ยตลอดเวลาเลยนะครับ
โดยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผอ.นิพนธ์วิชัยรัตน์เปิดเผยครับ
ว่าขณะนี้เข้าสู่ฤดูการผสมพันธุ์ของลินหุ้ย
ซึ่งกำลังเป็นสัตว์ตรงตามฤดูกาลแล้ว
ทีมงานวิจัยแพนด้าได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของลินหุ้ยอย่างใกล้ชิด
เพื่อเตรียมความพร้อมต่อการผสมเทียม

แล้วก็ทีมพี่เลี้ยงจากประเทศจีนสองคนนะครับ
พร้อมเดินทางได้ตลอดเวลา
เรียกปุ๊บมาปั๊บเชิญปุ๊บมาปั๊บเลย
คือมาจากจีนนะเพื่อจะรีบมาผสมพันธุ์ผสมเทียมให้กับหลินหุ้ยเลย นะครับ ค่ะ

โดยการนำสถิติของปีก่อนมาเปรียบเทียบกันนะคุณ
พบว่าลินหุ้ยจะตกไข่ราวกลางเดือนกุมภาพันธ์
ทำให้ช่วงนี้ต้องติดตามเฝ้าพฤติกรรมของแพนด้า
ช่วงและลินหุ้ยอย่างใกล้ชิด
เพราะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความพร้อมมากที่สุดนะครับ

ช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาเจ้าหน้าที่เขาเอาเหมือนแตะเอียอังเปล่า
เป็นของกินไปให้ช่วงช่วงลินหุ้ย

เจ้าหน้าที่บอกเหมือนเป็นอาการติดสัตว์

ส่วนเรื่องของการตรวจฮอร์โมนเอสโตรเจน

จากนี้ไปหากพบฮอร์โมนเอสโตรเจนเพิ่มขึ้นอีกเรื่อย
ก็จะเพิ่มการตรวจปัสสาวะของลินหุ้ยในวันละครั้ง

ก็จะรีบผสมเทียมทันทีจากน้ำเชื้อของช่วง
ที่น้ำเชื้อช่วงถูกรีดเก็บไว้แช่แข็งไว้แล้วลูกเอ้ย

อกจากนี้ก็ยังมีน้ำเชื้อพ่อพันธแพนด้าจากประเทศจีน
ที่กำลังเดินทางเข้ามาอีกด้วย

เออนะเขาติดสัตว์เขาตกไข่ไม่นานนะ
พิธีกรหญิงวันนี้สวยมากครับ